กติกาของรัฐธรรมนุนใหม่ฉบับใหม่

หรือว่าพักการเมืองเดิมที่มีอยู่แล้วก็ดี
เพราะว่าจะมีระเบียบเรื่องของข้อปฏิบัติอยู่หลายอย่าง

ภาพรวมของการจัดตั้งที่มันยากเนี่ย
มันยากยังไงติดตามพร้อมกันนะครับใน
ไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ ในการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่หรือพรรคการเมืองเก่าจะต้องทำตามระเบียบปฏิบัติที่กำหนดไว้หลายข้อ เรียกได้ว่า set zero กันใหม่ทั้งหมด ยกตัวอย่างหลักๆที่กว่าจะมาเป็นพรรคการเมืองในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ เช่น จะต้องมีผู้ร่วมจัดตั้งพรรคการเมืองซึ่งมีอุดมการณ์ทางการ
มืองในแนวทางเดียวกัน ห้าร้อย คน ซึ่ง ห้าร้อย คนดังที่ว่านี้ต้องมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามต่างๆ

มีทุนประเดิมไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาท

ต้องร่วมกันจ่ายคนละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท

กรณีเป็นพักการเมืองที่มีอยู่เดิม
ก็ต้องมีทุนประเดิม หนึ่ง ล้านบาทด้วยเช่นกัน
ผู้ร่วมจัดตั้งพรรคการเมืองต้องจัดประชุมร่วมกัน
โดยมีองค์ประชุมไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คน

เพื่อกำหนดชื่อพรรค อุดมการณ์พรรค นโยบายพรรค
นอกจากนี้จะต้องมีการประชุมเลือกหัวหน้าพรรค

และออกระเบียบข้อบังคับพรรค
ส่วนกรณีเป็นพักการเมืองที่มีอยู่เดิม
ก็ต้องดำเนินการตามแนวทางนี้เช่นกัน
ต้องจัดตั้งสาขาพักในแต่ละภาค
สมาชิกในแต่ละภาคต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน

ซึ่งสมาชิกประจำจังหวัดต้องมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน
ซึ่งการจัดตั้งสาขาพรรคหรือตัวแทนพรรคประจำจังหวัดจะมีส่วนสำคัญ
เพราะการจัดสรรผู้สมัครสสต้องรับฟังความเห็นจากสาขาพรรค
และตัวแทนพรรคประจำจังหวัดและสมาชิกพรรค
สำหรับสมาชิกพรรคการเมืองต้องชำระค่าบำรุงพรรคไม่น้อยกว่า ห้าสิบ บาทต่อปี
กรณีเป็นพรรคการเมืองเดิมก็ต้องให้สมาชิกไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนจ่ายค่าบำรุงพรรคเช่นกัน
และเพิ่มจำนวนสมาชิก และให้จ่ายค่าบำรุงสมาชิก
เช่น หนึ่ง ปีต้องมี ห้าพัน คน และ สี่ ปีต้องได้หมื่นคน
ที่กล่าวมายังไม่นับรวมรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมาย ซึ่งมีความคลุมเครือ และเป็นอุปสรรคต่อการนำไปปฏิบัติ
และรายละเอียดปลีกย่อยนี้ล้วนเป็นสาระสำคัญของการจัดตั้งพรรค
เรียกว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามมีสิทธิ์สิ้นสภาพพรรคหรือถูกยุบพรรคได้